ถ้าหิวแล้วจะพาคุณผู้ชมไปกินแกงคั่วหอยใบชะพลู

ร้านนี้เด็ดจริงจะอยู่ที่ไหนติดตามกันในช่วง
สบัดรอบกรุง
โอ้โห น่ากินที่สุดเลยค่ะ

คือดูน้ำมันข้นคลักเลยอะค่ะ
แล้วก็มีพวกหอยผักเต็มไปหมดเลยนะคะ

ร้านนี้อยู่ที่ตลาดเตาปูนถนนประชาราชเขตบางซื่อกรุงเทพนี่เอง

เพียงแค่ถุงละหกสิบบาทเท่านั้น
ในนั้นมีอะไรแกงคั่วหอยใบชะพูเนี่ย

โอ้โหหกสิบบาทอย่างที่คุณชิสาบอก